ฝนตกถนนก็ลื่นใช่ไหม ฝนตกน้ำก็ท่วม โอ้ทีนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ อืม ใช่สิ
สิ่งที่ออกมาอย่างที่เราเล่าให้ฟังเป็นประจำก็คืองูโอ้โหแต่บางทีนะมันออกมาเนี่ย
มันก็ต้องไปหาอะไรกิน โอ้แล้วมันเข้าไปในเล้าไก่เท่านั้นแหละโอ้คุณผู้ชมเอ้ย ใช่
ไก่หาย เอ้าเนี่ยครับเป็นเหตุการณ์ระทึกนะครับที่พี่ๆกู้ภัยกำลังพยายามจับงูเหลือมตัวนี้
มันนอนขดนิ่งอยู่ในเล้าไก่ของชาวบ้านที่หมู่บ้านคลองกลาง
ติดกับด้านหลังที่ว่าการอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา ค่ะ
ตัวมันล่มเลยแล้วพอเห็นพุงคุณเดาได้เลย ไก่อยู่ในนั้นแหละ
ใช่ครับ ใช่เลยจับได้มาดูขนาดกันหน่อยนะฮะ หลักฐานคาพุง
ความยาวก็สามเมตรกว่าน้ำหนักประมาณสักยี่สิบกิโลกรัมครับ
อย่างที่ผมบอกน้องใบตองแล้วน้องใบตองก็เดาแม่น
ก็เดาแม่นเพราะว่าท้องของมันมันบวมป่อง

ก็ไก่อยู่ในนั้นแล้วอะ เอองูเหลือมตัวนี้มันเหมือบลงไปแล้วครับ อืม ค่ะ
แล้วเขาคาดว่าเจ้างูเหลือมตัวนี้น่าจะเลื้อยเข้ามาจากป่ารกด้านหลัง
ที่ว่าการอำเภอวังน้ำเขียวนี่แหละ ฝากระวังฝากเตือนกัน
บ้านเรือนเนาะอันนี้ผมฝากเตือนจริงเพราะว่าใครที่แบบว่า
อยู่ใกล้กับพื้นที่ที่เป็นต้นมงต้นไม้เป็นป่าแบบนี้เออต้องระวังเพราะฝนตก
งูมันเลื้อยออกมาแล้วถ้าเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ยิ่งยิ่งต้องระวัง
เพิ่มความระมัดระวังยิ่งขึ้นจริงไม่ใช่แค่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ครับ
บ้านใกล้ป่านะบ้านในเมืองยังเจองูอะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ฝนตกนะคะคุณผู้ชมสอดส่องดูแลบ้านเรือนกันให้ดีด้วยนะคะ